คุณผู้ชมครับเรื่องของคนชั่วคนไม่ดีนะฮะ
แฝงตัวมาอยู่ในวัดมาบวชพระเนี่ยนะ
ก็มีจับอยู่เรื่อยนะครับ

อันนี้ดีแล้วจับให้หมดนะ

ที่วัดแห่งหนึ่งแถวรัฐพร้าวครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจกองปราบนะครับไปจับกลุ่มพระสองรูปนะฮะ

คนหนึ่งก็คืออดีตพระสรายุทธ์แจ้งบำรุงหรือว่าพระเด่นอายุสามสิบสองปี
อีกคนนึงคือพระพงพันธ์นินโสพล อายุสามสิบแปดปี
ตอนนี้จับศึกทั้งสองแล้วนะครับ วัดแห่งนี้อยู่แถวลาดพร้าวนะครับในกุฏิเนี่ย ของกลางที่ยึดได้เป็นยาบ้าหนึ่งเม็ด
กับอุปกรณ์การเสพหนึ่งชุดนะฮะ
ตำรวจกองปราบได้รับแจ้งจากสายว่า
นายเด่นหรือว่าอดีตพระสรายุทธ์
มีพฤติกรรมก็คือไม่ทำกิจของสงฆ์อะไรเลย

แล้วตอนเช้าที่ไม่ไปบินทบาทเนี่ย
ยังมีผู้หญิงนำข้าวมาถวายถึงในกุฏิ
แล้วก็ร่วมกันเสพยาบ้าในกุฏิด้วย
ตำรวจก็เลยแฝงตัวเข้าไปสังเกตการณ์นะ

เด่นกับพระพงพันธ์ที่เป็นเพื่อนพระด้วยกันเนี่ย

ศรีกากำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในกุฏิ

คนหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยเป็นแฟนพระเด่น
ตอนนี้ท้องสี่ห้าเดือนแล้ว
จากการตรวจสอบก็ค้นพบยาบ้า
กับอุปกรณ์การเสพในกุฏิด้วย

ในตอนนี้สารภาพว่ายาบ้ากับ
อุปกรณ์การเสพเป็นของตัวเขาเอง

คนที่เอามาให้ก็คือลูกศิษย์วัด
ลูกศิษย์วัดคอยเอายาบ้ามาให้
ตำรวจก็คุมตัวทั้งสองคน

ไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
พบว่าพระทั้งสองคน

ก็แจ้งข้อกล่าวหามียาเสพติดให้โทษ

แล้วก็ข้อหาเสพยาบ้าด้วยนะครับแล้วก็

จากการตรวจสอบประวัติพบว่า
นายสรายุทธ์หรือว่านายเด่นนะครับ
เคยต้องโทษคดีจำหน่ายยาบ้ามาแล้ว

แล้วมาบวชที่วัดแห่งนี้แถวลาดพร้าว

ก็รับตัวไปดำเนินคดีต่อนะฮะนี่อ่า